มาดูเรื่องของพายุฤดูร้อนหน่อยนะคะ

ถล่มหลายจังหวัดของภาคอีสานเลยนะคะ

ชัยภูมิเนี่ยสแกนภาพกว้างนะคุณผู้ชม

โฟกัสไปที่อำเภอบำเน็ตนรงค์
ตำบลก็คือตำบลบ้านชวนกับตำบลบ้านเพชร
หนักเลยค่ะอยากให้ดูภาพบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
โอ้โหเนี่ยค่ะแรงมากอะ
คือถ้าเกิดเราไปยืนตรงนั้นน่าจะปลิวอะค่ะ

ใช่แรงถึงขั้นไหนรู้ไหมครับพี่เบิร์ต
หลังคาบ้านของประชาชนนะคะ
เป็นสังกษีเนี่ยโอ้โหเปิดทั้งแถบเลยนะ

ใช่นี่ค่ะโอ้โหรุนแรงขนาดนี้ค่ะ
ยุ้งข้าวนี่โอ้โหเปิดทั้งทั้งบานอะเห็น
หมดเลย ไปหมดเลยค่ะนี่
หลังจากที่พายุสงบลงชาวบ้านทำไงรู้ไหมคะ
เดินเก็บหลังคาสังกษี
เดินเก็บหลังคาสังกษีเอาไว้มาซ่อมแซม
ครับก็เสียดายนะบางแผ่นมันยังใช้ได้อะ
ครับ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเพราะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวรอ
เจ้าหน้าที่มาสำรวจตรวจสอบความเสียหาย
แล้วเงินชดเชยเงินเยียวยาต่างกว่าจะมาถึง
โอ้โหมันอยู่ไม่ได้หรอกถ้าเกิดฝนตกอีกนะคะ
ฝนมันก็รั่วค่ะก็ต้องเก็บสังกษี
ซ่อมแซมกันเองก่อนนะคะนอกจากหลังคาบ้านของชาวบ้าน
ยุ้งข้าวของชาวบ้านแล้วที่อบตบ้านเพชรของอำเภอ
โอ้โหกระจกแตกกระจายแบบนี้ค่ะ
เพราะลมมันพัดแรงจริงนะคะเห็นไหมคะ
พัดมาแล้วตีเนอะ ตีทั้งบานเลย ใช่ค่ะ ประตูใช่ไหม
แล้วเนี่ยค่ะ เก็บยากด้วยนะเป็นเศษแบบนี้
ใช่หมานั่งมองเลยอะโอ้โหแล้วเห็นไหมคะ
เอกสารปลิวกระจายแบบนี้ค่ะ

พายุฤดูร้อนก็แผลงฤทธิ์เหมือนกัน
ถล่มอุทยานน้ำห้วยตะแบก
แล้วก็พัดเอาพวกแพร่นักท่องเที่ยวพัดกระจุยเลยครับ
แม่ค้านี่ต้องวิ่งหนีตายกันออกมาจากแพร่เลยครับ

เมื่อกี้ค่ะ พายุมาเมื่อกี้ไม่กี่นาที แรงมากคือต้องปล่อยแพไปนะคะ
ยื้อยุดฉุดไว้ไม่ได้เลยตัวต้องเอาตัวรอดก่อนหลบกัน
แต่ว่าพายุฤดูร้อนลูกนี้มาไม่กี่นาทีนะครับมาแล้วก็ไปครับแต่พัดเอาแพนักท่องเที่ยวแล้วก็แพขายของของแม่ค้าราบไปหน้ากลองอย่างที่เห็นเลยฮะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
คือมันเป็นแพร่บริการแหล่งท่องเที่ยวภายในอุทยานน้ำห้วยตะแบกครับอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยบอกตอนนั้นกำลังขายของอยู่เลยก็มีนักท่องเที่ยวมากินอาหารอยู่ในแพ
จู่กินกันอยู่ดีอาหารกำลังอร่อย
พายุถล่มลงมาแรงแล้วก็น่ากลัวมาก
ทุกคนนี่ไม่ห่วงอาหารแล้วครับห่วงชีวิตก่อนฮะ
ถูกแล้วค่ะวิ่งหนีตายเอาตัวรอดเลยนะคะคือ

มีทั้งแพร่มีทั้งซุ้มไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวเนี่ย
จากเดิมมีสักประมาณสามสิบหลังเห็นจะได้
หลังค่ะไปกับลมพายุนะคะ

ไอ้เรือลักษณะเป็นเรือเป็ดที่เอาไว้ให้บริการนักท่องเที่ยว

พายุพัดไปได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันนะคะ

ฝากเตือนพี่น้องประชาชนบริเวณภาคอีสานนะคะ
ท่านยังต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนอยู่นะคะ ครับ
ดังนั้น กิจกรรมกลางแจ้งถ้างดได้งดไปก่อนนะฮะ ค่ะ ค่ะ ฮะ